เพราะว่าเจอคดีมาแล้วก็กลายเป็น
ผู้ต้องสงสัยของสังคมโซเชียลมีเดีย
จากนั้นมาจากความน่าสงสารของลุงพล

จากชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไปไปมามา
คราวนี้ดังเป็นพลุแตกแต่ขนาดไหน

นี่คือความดังที่ร้อนแรงที่สุดของลุงพล
ดังขนาดจินตลาภูลาภ

ต้องเชิญมาร่วมร้องเพลงเต่างอย

คราวนี้มีลุงพลมาร่วมร้องมาร่วมเล่นคอนเสิร์ต
ข้างใครเนี่ยพี่อุ๊บเหรอ พี่อุ๊บวิริยะ

นี่คือบรรยากาศช่วงซ้อม
ซ้อมจริงซ้อมใหญ่ซ้อมเล็ก
แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตไปพร้อมกัน

คอนเสิร์ตเปิดได้คนเท่าไหร่นะ
เล่นเต้นร้องท่ามกลางผู้คนเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นคน

ขอจับมือนะคะ

น้องแม่ซองน้องไอ้

เอาเหรอ

Fast and

นะนี่คือความดังความดังถึงขนาดพี่จินตลาภูลาภเนี่ยเชิญขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลงเต่างอยด้วยกัน

ความดุความร้อนแรงของลุงพลความดังของลุงพล
นี่คือเส้นทางชีวิตของลุงพลจากคนที่กลายเป็นผู้ต้องสงสัย
จากนั้นมาชีวิตท่วมพุ่งขึ้นมา
จนกระทั่งเป็นดาราเซลปคนดังในช่วงนั้น
นี่ต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์สำหรับเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
เหตุการณ์แบบนี้เมืองไทยไม่เคยเกิดขึ้นนะ
จากผู้ต้องสงสัยของสังคมกลายเป็นผู้ต้องสงสาร
และสุดท้ายกลายเป็นผู้ต้องหาในที่สุดนะคะ